ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะค่อยรวยค่อยรวย เศรษฐีป้าย

ไปไม่ไหวนะครับเล่นยังไงก็
มีแต่จมมีแต่จมชีวิต ดำดิ่งตลอด
เจ้าหนี้มาทวงกับแม่แล้วแม่ร้องไห้
เขายึดของที่เรารักของที่เราสะสมนะครับ

ขายไปขายมาพอแม่ปิดร้านเสร็จปุ๊บ
รถเข็นคันใหญ่ก็จอดตรงนี้

ลงทุนไปประมาณหลักแสน

สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่วาไรตี้

กับรายการเศรษฐีป้ายแดง
วันนี้ครับพามาที่ครัวพีพี
ถึง เอาดีๆค่ะเฮียไม่เล่นแล้วมันมันง่วงแล้วดีๆ
ถึงจริงเพราะว่าจะบอกว่าเป็นร้านลับที่แบบว่า

เด็กนี่แถวมเกษตรเด็กเก่าเกษตรยังไม่รู้เลย
แล้วร้านนี้รายได้ต่อวันนะเชื่อไหมจ๊ะ
วันนี้นี่ครึ่งแสนแล้วเขาดังในแง่ของในเรื่องของหมูกรอบ
ใช้วันหนึ่งนะครับ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลกรัม

แล้วก็บอกว่าที่นี่ดังมากไม่ได้ดังแค่อาหารอร่อย

คือจะบอกวันนี้เขาปิดร้านเฉพาะรายการเรามา

ชีวิตร็อกๆหน่อย ไปดูทางเข้าหาทางเข้า โหน่าจะติดแหละอยู่ในต้นไทรขนาดนี้ไปดู

แยกกันไหมเนี่ยเฮียไปฝั่งนู้นหนูไปฝั่งเนี้ยเอาไง

สวัสดีครับ จ๊ะบอกว่ารับมากหาแทบไม่
เจอเลย มาเปิดร้านหนีเจ้าหนี้ไหมตรงเนี้ย ใช่ครับแต่ก่อนหนีเจ้าหนี้ครับผม

พี่เล็กคะทางเข้าอยู่ตรงไหนอะคะ
ฝั่งนี้ครับมีไอ้คีย์การ์ดไหม

และนี่ก็คือร้านครัวพีพี
ตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์

ถึงแม้ว่าร้านนี้จะดูลึกลับไปสักหน่อย
แถมอาหารก็ตั้งรอนานนาน
ก็ไม่ใช่อุปสรรคของเหล่าบรรดานักชิมครับ
เป็นเพราะความอร่อยขั้นเทพ
ที่เรียกว่าต่อให้ต้องหอบหมอนมานอนรอ

พี่เล็กร้านพี่เนี่ยโด่งดังมากที่แบบว่า
อร่อย มันรอนานค่ะ
บอกว่าลูกค้าเนี่ยมาสั่งตั้งแต่สิบโมงเช้า
ได้กินตอนบ่ายสองอันนี้จริงหรือเปล่าคะ จริงครับผม

สี่ทุ่ม ฮะ พี่เขาก็นั่งอยู่เงี้ยพี่

แต่เอาจริงเมนูที่คนมาแล้วต้องสั่งก็คือ

ใช่ แต่ทุกวันนี้มาฆ่าพี่เล็กเองแล้ว

วันหนึ่งพี่เล็กที่แบบทำได้เยอะมากๆเลยอะที่แบบ

หมูก่อนจะมามันเป็นเป็นหมูกรอบไงพี่

ซึ่งเจ้าเมนูหมูกรอบทอดน้ำปลา
ที่อร่อยจะต้องยอมรอเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ย

เริ่มจากต้มหมูสามชั้นด้วยน้ำเปล่า

เสร็จแล้วก็นำขึ้นมาบ้างที่หนังหมูและเจาะให้ทั่วเอาไปตากแดดไว้สามชั่วโมง
เพื่อให้หมูแห้งตามด้วยสูตรลับของพี่เล็กนั่นก็คือ
จะนำหมูไปอบอีกครึ่งชั่วโมงเพื่อให้น้ำมันหมูออกมาจนแห้งสนิท
จากนั้นจึงนำไปทอดซึ่งจะต้องทอดทั้งหมดถึงสามครั้งด้วยกัน
โดยการทอดสองครั้งแรกจะทอดด้านหนังหมูเพื่อไล่ความชื้น
จากนั้นนำหมูกรอบที่ได้มามาหั่นเป็นเส้นเส้นก่อน
แล้วค่อยทอดรอบที่สามแล้วก็เอาขึ้นมาสับเป็นชิ้นโตแบบนี้นี่แหละครับ
เป็นยังไงล่ะครับนานสมคำล่ำลือจริงเลยใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชม
เท่านี้ยังไม่พอเวลาลูกค้าสั่งพี่เล็กก็จะต้องเอาหมูกรอบที่ได้มาเนี่ย
คลุกกับน้ำปลาที่ผสมน้ำตาลโดยการคลุกนั้นจะต้องหมุนไปทางเดียวกัน
เพื่อให้น้ำปลาเนี่ยซึมเข้าหมูกรอบทั่วทั้งชิ้น
กว่าจะได้มาสักจานเนี่ยทำเอาเหนื่อยเลยนะครับ
แต่ความอร่อยรับรองว่าคุ้มค่าเวลารอแน่นอน
จากหมูกรอบทอดน้ำปลาที่ขายดีแล้วเนี่ย
ก็ยังมีอีกหนึ่งเมนูที่ขายดีไม่แพ้กันนั่นก็คือ
ต้มยำกุ้งใส่บิ๊กปึ้มขนาดนี้นี่แหละครับ
แต่ก่อนที่เราจะเริ่มทำกันตอนนี้ขอแวะไปที่
ข้าวหมกไก่ในหัวตลาดนัดสายใต้
ร้านนี้เนี่ยเด็ดที่ข้าวหมกไก่เพราะเขาหุงข้าวกันหน้าร้านแบบนี้เลยล่ะครับคุณผู้ชม
ซึ่งข้าวหมกไก่ร้านนี้จะใช้ส่วนสะโพกไก่มากถึงสองร้อยโลต่อวัน
ขายกันจานละห้าสิบบาทพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ด
และยังมีซุปต้มยำแถมฟรีให้กับทุกโต๊ะเลยล่ะครับแม่
เรียกว่าเป็นร้านข้าวหมกไก่มหาชนที่คนรุมแน่นประจำตลาดนัดสายใต้เลยล่ะครับ
แล้วอะไรทำให้เขาขายดิบขายดีไปทำความรู้จักเจ้าของร้านกันเลยครับ
สูตรนะคะมาจากคุณแม่ค่ะที่ใต้แต่ว่าพี่มาดัดแปลงนะพวกน้ำจิ้มน้ำซุปเอาอะค่ะ
ที่จะเตรียมเครื่องอะสำหรับสูตรเฉพาะทางร้านนะคะต้มไก่เขาจะคัดมาขนาดสี่ชิ้นถึงห้าชิ้นต่อกิโลค่ะ
คือขนาดมาตรฐานเป๊ะ ร้านพี่จะใช้อ่าส่วนที่เป็นสะโพกอะค่ะ
เพราะว่าต้มออกมาแล้วมันเนื้อมันจะสวยมันจะไม่ยุ่ยถ้าถ้าเป็นน่องอะไรแบบนี้มันก็จะยุ่ยอะค่ะ
ข้าวหอมมะลิของพี่ก็ใช้ข้าวเก่าหุงออกมาแล้วข้าวมันจะแตกเม็ดร่วนสวยอะค่ะ มันจะนุ่มแล้วก็หอมเครื่องเทศอะค่ะ
น้ำจิ้มทำวันหนึ่งสองถังค่ะ ส่วนน้ำจิ้มของพี่ก็ตอนแรกก็ลองผิดลองถูกมา
ลูกค้าบอกว่าอุ๊ยน้ำจิ้มอร่อยจังเราก็รู้แล้วว่าสูตรของเราต้องแบบนี้
ก็เลยเป๊ะมาตลอดตั้งแต่นั้นมาวันที่พี่พีคสุดก็คือวันจันทร์จะอยู่ที่สิบหกหม้อสองร้อยกิโลค่ะ
รายได้ต่อสาขา ห้าหมื่น ขึ้นได้อยู่ ถ้าวันธรรมดาก็ประมาณยอดอยู่ที่ สามหมื่น อย่างต่ำค่ะ
และเทคนิคการหุงข้าวให้นุ่มสวยเรียงเม็ดแบบนี้
วันนี้เราก็ขอเคล็ดลับมาฝากให้กับแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดงกันแล้วล่ะครับ
โดยเริ่มจากที่ร้านจะใช้ข้าวหอมมะลิที่เป็นข้าวเก่านำมาหุงกับน้ำต้มเนื้อไก่ที่ผสมเครื่องเทศมาแล้ว
จากนั้นหุงข้าวจนเดือดประมาณสิบนาทีให้คนข้าวกับน้ำต้มไก่คนให้เข้ากัน
จากนั้นหุงต่อซึ่งเคล็ดลับนี้ทุกทุกห้านาที
จะต้องมีการคนเรื่อยเพื่อให้เครื่องเทศจากน้ำต้มไก่ซึมเข้าไปในเม็ดข้าวนั่นเองล่ะครับ
ซึ่งหลังจากหุงเสร็จทางร้านก็จะยกมาโชว์หน้าร้าน
แล้วก็มีควันร้อนถือเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่นำไปใช้เรียกลูกค้าได้เลยนะครับเนี่ย
แต่กว่าจะเป็นร้านข้าวหมกไก่ในหัวที่คนรุมแบบนี้
อดีตก็เริ่มขายจากงานวัดและฝ่ามรสุมชีวิตมาเยอะ
แล้วอะไรทำให้มีวันนี้ได้ล่ะครับ
ขายงานประจำปีถ้ามีงานก็ได้ขายไม่มีก็หยุดอะค่ะ
ก็ลำบากด้วยค่าใช้จ่ายด้วยตอนนั้นเราท้องด้วย
ทุกอย่างเป็นค่าใช้จ่ายหมดเลยต้นทุนก็ไม่มีไม่มีทุนเลย
พอพี่ไม่ได้ขายของต้องไปหยิบยืมเขาเบี้ยรายวันรายดออะไรนี่เอาหมดเลยอะค่ะ
คือลำบากมาก แฟนก็เลยคิดว่าน่าจะไม่พอแล้ว
ตั้งสองสามชีวิตแล้วลองมาหาที่ประจำอะค่ะ
ตอนนั้นก็ไปเริ่มดูที่สนามหลวงอะค่ะก็เลยได้ขายอะค่ะ
ซึ่งตอนนั้นอะคนเยอะมากพออยู่มาได้สักพักนึง
พอมันเริ่มดีจากห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเริ่มจะดีละอ่า
เราคิดว่าเราเริ่มอยู่ตัวแล้วก็มาเกิดปัญหาเขาไล่ที่
สุดท้ายก็เลยมามาลงตัวที่สายใต้อะค่ะ ที่ใช้เวลาทำร้านที่นี่นะคะ
สามปีพี่เก็บตังค์ซื้อบ้านได้ราคาสามล้านห้าค่ะ
แล้วก็พี่ซื้อรถสามคันค่ะสำหรับคนที่อยากให้ร้านปังนะคะ
ก็เรื่องแรกก็ต้องบริการนะคะเหมือนแม่ค้าเนี่ย
ก็ต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้ายิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ
เป็นมิตรกับลูกค้าค่ะขอฝากร้านด้วยนะคะ
ข้าวหมกไก่นายหัวสาขาหนึ่งค่ะ หรือว่าทุกๆสาขาเลยนะคะ
อ่าเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด หก เจ็ด ห้า สอง สี่ นะคะ ช่วงหน้าใครอยากรู้สูตรเด็ดการทำต้มยำกุ้งให้อร่อยจนขายดิบขายดี
เตรียมจดกันให้ไวเลยนะครับเพราะพี่เล็กเขาจะมาเผยกันแบบหมดเปลือก
ที่สำคัญห้ามพลาดกับโปรโมชั่นดีๆ อย่างอิ่มจุก สามสิบสอง บาท สักครู่เดียวครับ
ไปไม่ไหว เล่นยังไงก็มีแต่จมมีแต่จมเจ้าหนี้มาทวงกับแม่แล้วแม่ร้องไห้
ดราม่าถึงขั้นว่าติด พนันบอลจนภรรยาเลิกเลย
เรื่องราวชีวิตของแม่นิ่มก็แซ่บเหมือนกันเขาบอกว่าเปิดร้านมาเจ็ดวัน
ถึงขั้นนานแค่ไหนก็ยอมรอกันไปแล้ว
ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เฮียป้องกับน้องจ๊ะ
จะมาล้วงเคล็ดลับการทำต้มยำกุ้งที่แซ่บ
จนไม่อยากจะวางช้อนมาฝากกันเลยล่ะครับ
แต่วันนี้ครับเมนูที่เราจะโชว์ตรงนี้เลยนะฮะ

เดี๋ยวพี่เล็กสอนเดี๋ยวพวกหนูทำ

ตัวใหญ่มาก เยอะมาก พี่ให้กุ้งเยอะมากเลย คือให้เฉพาะตอน

เฉพาะสาวๆครับ แล้วก็ใส่

ให้เครื่องแบบแน่นๆเลยนะ แล้วเมื่อไหร่เห็ดจะสุกเนี่ยตอนเนี้ย รู้ไหมทำไมนานเอาดี อ๋อเหรอ
ลองลองคนไหมอะเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวสุกแล้วพอคนปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวสุกเออ

อันนี้ก็ใส่นมนะฮะ ใส่นมเยอะ
มะนาวแค่ไหนพี่หมดเลยเหรอหมดเลยครับแล้วก็เอาผักชีไปเรื่อยด้วย
เฮีย ไปเรื่อยอะ เย้ โอเคเสร็จแล้วฮะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้พี่เล็กใจดีใจดี
แถมสูตรเด็ดให้อีกหนึ่งเมนูนั่นก็คือคั่วเห่าดง
ซึ่งวิธีทำก็ไม่ยากเลยล่ะครับเริ่มจากนำพริกสด
และพริกแกงเผ็ดไปคั่วกับน้ำมันตามด้วยเนื้อซี่โครงอ่อนหมู
ผัดให้เข้ากันจากนั้นใส่ตะไคร้ใบมะกรูดผัดจนหอม
ใส่น้ำสต๊อกที่ได้จากการต้มหมูสามชั้นลงไป
ปรุงรสด้วยผงปรุงรสน้ำตาลซีอิ๊วขาวรอจนเดือด
จากนั้นใส่พริกชี้ฟ้าแดงลงไปผัดต่อจนน้ำงวด
แล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปเพื่อดับกลิ่นคาว
และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือใบกะเพราแดง
ผัดต่อจนเข้ากันก็จะได้เมนูคั่วเห่าดงแล้วล่ะครับ
ต้องให้เฮียป้องและน้องจ๊ะมาพิสูจน์ความอร่อยกันดีกว่าครับ

ต้มยำนี่จริงจริงกลมกล่อมกำลังดีนะครับเปรี้ยวหวานเผ็ดเค็มมาทุกรสนะฮะ
แล้วก็ กุ้งนี่เนื้อแน่นดิดเด้งดีดต้องกินกับข้าวสวยร้อนครับ

อารมณ์เหมือนกุ้งเผาแบบซีฟู้ดเลย
ของจ๊ะเนี่ยจะกินไก่คั่วบ้านบ้านข้าง
คือบอกเลยว่าใครที่ชอบกินอาหารที่เป็นรสชาติบ้าน
ที่แบบเรามาอยู่กรุงเทพอะไม่มีนะรสชาติเนี้ย

ซี่โครงหมูอ่อนมาทำฮะซัดเลยดีกว่า มันมีความ
เป็นอาหารป่าหน่อยๆที่เผ็ดแบบร้อนๆเนอะแล้วก็หอม

โอ้โหอยากให้ดูว่าจานมันใหญ่มากจริงแล้วก็
พี่เล็กเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเหมือนทำให้เพื่อนอะเพราะว่า
เนื้อเยอะมากคือวัตถุดิบใส่เยอะมากจริง คือถ้าใครชอบอาหารป่าที่
ไม่ได้ป่ามากจนน่ากลัว อ่ากำลังดีบ้านบ้าน ใช่ บ้านบ้าน
ทุ่งทุ่งหน่อยอ่าต้องมาร้านนี้ อาหารก็ว่ารสจัดแล้ว
แต่เส้นทางชีวิตของพี่เล็กเรียกได้ว่าจัดจ้านไม่แพ้กัน
เพราะก่อนที่จะมาเปิดร้านครัวพีพีตรงนี้ได้เนี่ยครับพี่เล็กก็เคยเปิดร้านอาหาร
อยู่ที่โคราชบ้านเกิดมาก่อนแต่ด้วยได้กำไรน้อย
จึงคิดผิดผันตัวเข้าสู่วงการพนันบอล ทำไมถึงได้
ถึงได้ไปติดการพนันบอลเชียร์เฉยๆไม่ได้หรอไม่ต้องมีการพนันเหรอพี่เล็ก
ไม่ได้ดิ มันไม่ได้มันไม่ได้เสียว มันไม่ได้เสียว
ไม่มันไม่ได้ลุ้นใช่เราเคยเสี่ยวมากที่สุดเนี่ย
ในการที่เราเล่นการพนันบอลเนี่ยเท่าไหร่ หลักแสน
สามสิบได้ บอกว่าได้แล้วก็กินเที่ยวของเรา
ใช้ชีวิตเสเพ ดราม่าถึงขั้นว่าติดพนันบอลจน
ภรรยาเลิกเลย เมียเลิกเลย ใช่ เขารับไม่ได้หรอกครับ
ตอนแรกที่เขารู้แล้วเขาเขาบอกพี่ยังไง เขาห้ามนะครับ
เราไปเล่นเลิกเถอะ ใช่เรามันรั้น

เพราะเจ้าหนี้มาทวงที่บ้านเขาก็รู้แล้ว

ไปไม่ไหว เล่นยังไงก็ มีแต่จมมีแต่จม
ชีวิตดำดิ่งตลอด
เจ้าหนี้มาทวงกับแม่แล้วแม่ร้องไห้
อ่าแล้วพอโดนทวงหนี้เขามาทวงถึงร้านเลย ก็ ใช่
พอเข้ามาในร้านพี่มันบรรยากาศเป็นไงพี่แบบ
บ้านหมุนแล้วแบบเราแม่ง ไม่คิดอยากจะ
เราทำอะไรลงไป เวียนหัวมากเลย
เขายึดของที่เรารักของที่เราสะสมนะฮะ
เอาไปหมดเลย ทำให้เราตัดสินใจเลิกเลยเลิก
เห็นแม่ร้องไห้เนอะ เราเห็นแม่ร้องไห้เราเลิกการ
แล้วตอนนั้นเราทำยังไงพี่เล็ก ตัดสินใจขายร้าน
เรื่องร้ายเราก็ผ่านพ้นไปพนันเราก็ไม่ไปยุ่งเกี่ยวแล้ว
สุดท้ายมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพพี่เริ่มจากตำแหน่งอะไรครับ

เป็นมายังไงมันถึงได้มาเป็นพ่อครัวเองอะ
เชฟมามั่งไม่มามั่งเขาขี้เกียจมาเราก็เลย
เจ้าของร้านก็เลย ให้เราลองทำ

เจ้าของร้านเก่าที่เราอยู่เจ้าของร้านเขาทะเลาะกัน

เราก็เลยเห็นปัญหาวุ่นวายเราก็เลยลาออก
เจ้าของร้านทะเลาะกันเขาทะเลาะกันเองเขาทะเลาะกับพี่

ต้นไทรไหม ลูกค้าเขาเห็นนะพี่แต่พี่ตัวส่วนตัวพี่ไม่เคยเห็น เขาเห็นว่าเออทำไมลูกค้าโต๊ะนี้มานั่งรอตั้งนานแล้วไม่เห็นได้อะไรนะทั้งที่มันไม่ ไม่มีคน เลยเราไม่เราไม่ได้เปิดเลย เขาบอกเขาเห็นอะไรครับพี่ นาน ไม่มีคน
เป็นคนที่แบบว่าอยู่ด้วยแล้วเป็นคนแบบเออเนี่ยอันนี้เพื่อชีวิตจริงๆนะเฮีย
จากวันนั้นที่เราแบบติดการพนัน

จนมาถึงวันนี้ที่เรามีรายได้วันหนึ่งห้าหกหมื่น

ได้เห็นแม่ยิ้มอีกครั้งแล้วแม่แกก็
ไม่เคยร้องให้เสียน้ำตาให้เราอีก
เข้ามากอดแล้วก็กอดแล้วภูมิใจที่สุดเลย
เอาละฮะจากเห็นพี่เล็กวันนี้ประสบความสำเร็จเนอะ
กำลังใจสำหรับคนที่กำลังเริ่มทำธุรกิจ
แนะนำให้ศึกษารายละเอียดให้ดีก่อนนะครับ

หรือว่าใครจะมาต้องโทรเบอร์อะไร

ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ศูนย์ สอง แปด เก้า ห้า ครับผมเพจครัวพีพีคาเฟ่ วันนี้น่ารักมากแล้วก็สนุกสนานมาก
เป็นความแบบเรียวอะทุกคน

เต็มอิ่มไปกับเส้นทางรวย
ของร้านครัวพีพีกันไปแล้ว
ตอนนี้ก็ได้เวลามาอิ่มจุก สามสิบสอง บาท
ใครกำลังมองหาร้านอร่อย
สำคัญคุ้มเกินคุ้มหยิบโทรศัพท์มือถือมารอกันไว้ได้เลยครับ
ซึ่งวันนี้จะเป็นร้านอะไรเราไปหาน้องใบตองกันเลยครับ
อิ่มจุกสามสิบสองบาทกลับมาแล้วจ้าทุกคนค่ะวันนี้ไม่ต้องพามาอยู่ที่ร้านนี้เลย
เมนูอาม่านะคะและเมนูเด็ดเมนูดังของเขาก็คือหมูกรอบ
ดังขนาดที่ว่าถ้าคุณอยากทานหมูกรอบอะคุณต้องสั่งจองล่วงหน้านะจ๊ะ
เพราะว่าเขาขายดิบขายดีขายหมดแป๊บเดียวหมดเลยแต่วันนี้ไม่ได้มาให้ทานแค่หมูกรอบนะคะ
เพราะวันนี้ไม่ต้องจะนำเสนอ ห้า เมนูดังของร้านเมนูอาม่าของเขา แต่ให้คุณจ่ายในราคาเพียงแค่ สามสิบสอง บาทเท่านั้น
อยากรู้ใช่ไหมว่าทำยังไงไปฟังกติกากันเลยค่ะ
กติกาการร่วมสนุกกับกิจกรรมอิ่มจุกสามสิบสองบาทเมื่อเห็นสัญลักษณ์อิ่มจุกสามสิบสองบาทขึ้นที่หน้าจอ
เซลฟี่ภาพตัวเองขณะรับชมรายการเศรษฐีป้ายแดงแล้วคอมเมนต์มาที่ใต้โพสต์อิ่มจุกสามสิบสองบาทประจำสัปดาห์
ที่ เฟซบุ๊กเศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สิบภาพที่ถูกใจทีมงานจะได้รับรางวัลประกาศผลที่ เฟซบุ๊กเศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ชุดใหญ่ไฟกระพริบมาแล้วจ้านี่เลยทั้งห้าเมนูนะคะเอาที่ขายดีมากกันก่อนเลยนะคะ
ก็คือหมูกรอบของร้านนี้เขาว่ากันว่า
ขายดีถึงขั้นต้องจองอะ
อร่อยมากหมูกรอบคือแบบกรอบมากแล้วมันน้อยด้วยเค็มๆหวาน
ใครที่แบบอยากตัดเลี่ยนด้วยกันแบบว่าใส่น้ำจิ้มมะขามเข้าไปก็อร่อยเด็ดเหมือนกัน
ไปต่อกันที่ข้าวไก่กรอบราดน้ำปลาหวานกันบ้างดีกว่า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

เมนูนี้ทั้งหมดนี้นะคะราคาเต็มคือสามร้อยเก้าสิบสี่บาท
แต่ไม่ค่ะ เราให้คุณจ่ายเพียงแค่ สามสิบสอง บาทเท่านั้นค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเตรียมหยิบโทรศัพท์มือถือของคุณขึ้นมารอได้เลยนะคะ
และเดี๋ยวถ่ายรูปเมื่อคุณเห็นสัญลักษณ์อิ่มจุกไปพร้อมกัน
พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง ถ่ายค่ะ
ตอนนี้สัญลักษณ์อิ่มสุกของเราขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
เซลฟี่ภาพของคุณนะคะกับหน้าจอสัญลักษณ์อิ่มจุกกันได้เลย
ผู้โชคดีนะคะกับเมนูทั้งห้าเมนูนี้จากร้านเมนูอาม่าค่ะ
ถ่ายเลยค่ะโพสต์เลยค่ะแคปเลยจ้า
และสำหรับใครที่อยากตามรอยความอิ่มจุกแบบใบตองนะคะก็แวะมาได้นะคะ
ร้านเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงไปจนถึงสองทุ่มเลยค่ะ
ตอนนี้กลับไปติดตามความสนุกกับเศรษฐีป้ายแดงกันต่อเลยค่ะ
แม่ได้อิ่มจุกกันไปขนาดนี้แล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องไปต่อกันที่อีกหนึ่งร้านขายดี
ด้วยฝีมือการทำอาหารที่เรียกว่าส่งตรงมาจากแดนดินถิ่นอีสานแท้ๆเลยล่ะครับ
ซึ่งจะเป็นร้านอะไรและขายดีขนาดไหนเราตามน้องใบตองไปกันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใบตองและเศรษฐีป้ายแดงวันนี้พามาค้นหาเคล็ดลับความรวยของร้านอาหารร้านหนึ่ง
ต้องบอกเลยว่ายอดขายของเขาเนี่ยเหมือนร้านดังเลยค่ะ
แต่ว่าเขาเป็นร้านแนวแบบร้านข้างทางเลยนะแล้ววันนี้ไม่ต้องไม่ได้มาคนเดียวนะคะ
สวัสดีใบตอง

ซึ่งแน่นอนว่าต่อเดือนตกเดือนละหลักแสนนะคะ

ดูไหมว่าเขามีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้เป็นเศรษฐีป้ายแดง

และที่นี่ก็คือร้านลาบเป็ดยะโส
ตั้งอยู่ใต้ทางด่วนบริเวณถนนพระรามหกแยกจรัสเมือง
หน้าตาเนี่ยอาจจะดูเป็นร้านลาบธรรมดาธรรมดา
แต่มีอาหารให้เลือกชิมหลากหลาย
โดยเฉพาะเมนูเป็ดที่ขึ้นชื่อ

ฝีมือของแม่นิ่มที่เป็นชาวยะโสแท้
เรียกว่าถูกใจคออาหารอีสาน

ลาบเป็ดยะโสของเราขายอะไรเด็ดบ้างแม่?

ทอดมาจากไหน สูตรลูกน้องเขาไปได้สูตรมาจากที่ไหนไม่รู้

แต่ว่าร้านเปิดตอนกลางคืนไม่ใช่เหรอคะ

พอรู้เมนูขายดีก็รีบขอสูตรกันเลยนะน้องใบตอง
ซึ่งแม่นิ่มก็ใจดีใจดี

แต่คงต้องรอให้แม่นิ่มเตรียมของให้เรียบร้อยก่อน
ใครอยากเป็นเศรษฐีป้ายแดงอดใจรอช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
ถึงขั้นว่าเอาฉันไม่ไหวแล้วฉันไปบนเลย
ขอให้ฉันขายดีขึ้นเลยได้ไหม
แม่ไปบนที่หลวงพ่อโสธร
ขอให้ได้ที่ทำมาหากินให้ได้ตึก

กำไรได้น้อยมากวันแทบไม่พอจ่ายเด็ก

ยืมญาติพี่น้องมา ยืมมาเยอะค่ะหลักแสน

กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดงกันอีกครั้ง
แต่ก่อนที่เราจะไปทำลาบเป็ดทอดกัน
วันนี้สินแสชัยมีภารกิจ
ไปแก้ห่วงจุ้ยเสริมความเห็งปังรวย
กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือสามแซ่บแซ่บพ่นไฟ แค่ชื่อก็ร้อนแรงจริงๆแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
ซึ่งที่นี่เนี่ยตั้งอยู่บนถนนศรีวราย่านทาวินทาวน์เปิดมาได้เพียงเก้าเดือนกว่า
จะเป็นยังไงเราตามสินแสชัยไปกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณลูกเกดเป็นเจ้าของร้านใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ
ทีนี้ผมดูจากองศามันก็ใช้ได้นะองศาดีเลยอาคารหลังนี้หลังบ้านเขาพิงที่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ด้านหน้าคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งจะให้เห็นแล้วว่าจุดอ่อนของร้านเนี้ย
สามารถปรับให้ขายดีมากกว่านี้ได้อีกหลายเท่าได้เลยนะ
อยากให้สิงแสลองลองทำดูไหม โอเคเดี๋ยวสิงแสจะปรับให้ครับ อยาก ได้ค่ะ
จุดที่หนึ่งของคุณเกตเนี่ยเรามาดูนะฮะความสูงของพื้นถึงพื้นปกติด้านล่างเจ็ดสิบเซน
ซึ่งในศัพท์ของห่วงจุ้ยเนี่ยมันถือว่าเหน็ดเหนื่อยมากเพราะเขาเรียกว่าตายภูเขา
ถ้าคุณขยายสาขาให้มันอยู่ในระนาบอย่างเนี้ยขึ้นมาพยายามอย่าให้เกิน สามสิบเซนยี่สิบห้าเซน
จะดีที่สุดแต่อย่างเงี้ยเราเราจะแก้ยังไงก็ต้องใช้สีเป็นตัวช่วย
สีที่มันต่ำก็คือสีฟ้าเราตัดตรงนี้ให้เป็นสีฟ้าลองดู
มันก็จะกดต่ำเนี่ยคือวิชาเคล็ดลับ ร้านสามแซ่บนี้นะครับ
มังกรที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นมังกรตัวเมีย
หมอมังกรตัวเมียจะอยู่ที่ทิศตะวันตกเคาน์เตอร์ลวกก๋วยเตี๋ยวและเคาน์เตอร์เก็บตังค์
อยู่ทั้งฝั่งหัวมังกรพลังตัวเมียนะครับก็คือฝั่งตะวันตกเฉียงใต้
เพราะฉะนั้นร้านนี้รุ่งเรืองแน่แต่จุดเก็บตังค์เนี่ยในเคาน์เตอร์ตัวเนี้ย
มันอยู่ในเคาน์เตอร์ที่ลวกก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจุดปฏิบัติงานกับจุดซับอะ
ไม่ควรเขย่าให้แยกเคาน์เตอร์ออกมาแล้วก็ขยับตรงนี้เข้าไปหน่อยหนึ่ง
เพราะนั้นแค่ขยับออกมานิดนึงก็ถือว่าใช้ได้แล้ว
ครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่จะต้องแก้ไข
เสาอยู่กลางบ้านสองเสาเลยคือเสาด้านหน้าและเสาด้านกลาง
ท่อนมาทางหลังบ้านเสาตัวนี้เขาเรียกว่าก้างติดคอ
เคล็ดลับไม่ต้องทุบไม่ต้องลื้อปิดกระจกทั้งหมดสี่ด้าน
เสานี้ก็จะหายไปนี่คือแก้ได้ชะงัดเลยนะครับ
อีกตัวหนึ่งที่สามารถทำลายนะฮะองศาที่ดีได้คือตำแหน่งของซิงค์น้ำ
นั่งอยู่ในทิศตะวันตกเฉียงเหนือก็คือหลังร้านเลย
มันเป็นทิศภูเขาซึ่งน้ำมันเขย่ามันไหลทิ้ง
ซิงค์น้ำจะต้องย้ายย้ายไปอยู่ไหนย้ายไปอยู่ที่ทิศตะวันตกเฉียงใต้
แทนตำแหน่งเตาไฟก็จะทำให้เหลือทรัพย์และรุ่งเรืองขึ้นนะครับ
อีกจุดหนึ่งนะครับจุดนี้ก็หลายแรงด้านหน้าของผมเนี่ยเป็นเตาไฟ
ตรงนี้เป็นถังน้ำมันเกิดปะทะกันคนที่ยืนอยู่ระหว่างน้ำกับไฟป่วยครับ

หมดเงินไปเกี่ยวกับพวกนี้บ่อย

ให้ขยับถังน้ำหรือซิงค์น้ำให้ขยับให้พ้น
ในรัศมีนิดเดียวก็พอแล้วครับ

เขาเรียกว่าห่วงจุ้ยรูปลักษณ์ที่ผิด
มันกลายเป็นห่วงจุ้ยรูปลักษณ์ที่ส่วนมากเข้าไปใช้ในพลังของอิม
อิมก็คือภาควิญญาณช่องหน้าต่าง

แต่ผิดที่ตรงที่เขาตัดมุม
อันนี้ก็เหมือนกับป้ายวิญญาณของห่วงจุ้ยของคนจีน
มันจะส่งผลให้กับจิตใจคนในบ้านแปรปวนแปลกๆนะฮะ
วิธีแก้ ไปหาฟิวเจอร์บอร์ดแล้วก็มาปิดให้มันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ลงมา

รับรองรู้เรื่องเฮงปังรวย
ไปลองทำกันได้เลยนะครับ
แต่ตอนนี้เรากลับไปที่ร้านลาบเป็ดยะโสกันอีกครั้ง

ขอเปิดสูตรเมนูเด็ดประจำร้านอย่างลาบเป็ดทอดกันแล้วล่ะครับ
ซึ่งขั้นตอนแรกทำการสับเนื้อเป็ดกับมันเป็ดผสมกันอย่างละครึ่ง
จากนั้นนำมารวนใส่กระเทียมตะไคร้ใบมะกรูด
ประมาณสิบนาทีให้พอสุกเทน้ำ

เองล่ะครับ เป็ดอันนี้คือรวนมาแล้วใช่ไหมคะ ใช่ไหม คะ หลังจากนั้นก็ อะก็คือทอดในนี้เลยเหรอแม่ อะหนูช่วย ก็คือคนไปก็ ทอด ไปจน จนสีมันเหลืองเลยเหรอแม่ อันนี้คือเป็ดรวนมาแล้ว แล้ว ทีนี้แม่ต้องใส่น้ำมันลงไป เลยตั้งไฟเลยจ้ะ จ้าทอดในนี้เลย จ้า แต่ ว่ามันจะอร่อยจ้าถ้าถ้าเราคนแรงไม่ได้นะลูกเพราะว่าอ่ามันน้ำมันจะกระเด็นใส่ มือแม่ จุด ๆเหรอ อุ้ย แม่หนู ให้แม่แล้วกันอะอะ แต่ถ้าไม่กรอบก็ลาบไม่ได้ จ้า ก็คือต้องทอดจนกรอบ
ต้องบอกว่ากว่าจะมาเป็นลาบเป็ดทอดในแต่ละจานแม่
ทำแบบจานต่อจานใช่ไหมแม่ จานต่อจานจ้ะเนี่ยเสร็จแล้ว เสร็จแล้วอะทีนี้ก็มากรองเอาน้ำมันออกนะคะ ดูกรอบมากเหมือนแบบเหมือนกากหมูเลยอะ
เสร็จแล้วใช่ไหม ไปเดี๋ยวเราไปลาบกัน
ใส่อะไรบ้างน้ำปลา ปลามะนาว พริกเนาะข้าวคั่ว
คือน้ำลายแล้วคือน้ำลาย ต้นหอมผักชีว่าไป
เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะตัดใส่จานเสิร์ฟกันที่เด็ดอยู่ตรงนี้
พร้อมเสิร์ฟค่ะสำหรับลาบเป็ดทอดจ้า
ไม่เพียงเท่านี้นะครับยังมีอีกหนึ่งเมนูเป็ดขึ้นชื่อของที่นี่นั่นก็คือ
ปากเป็ดทอดนั่นเองซึ่งทีเด็ดของแม่นิ่มในการทำปากเป็ดทอดให้อร่อยติดใจลูกค้า
จะอยู่ที่น้ำหมักนั่นเองล่ะครับแม่แบบนี้เห็นทีว่าจะต้องให้น้องใบตองสืบมาให้สักหน่อยแล้วล่ะครับ
คุณผู้ชม ส่วนผสมก็คืออันนี้กระเทียม กระเทียม อันนี้ซอส ซอสปรุงรส อันนี้ อันนี้ซอสพริก
อันนี้พริกไทย อันนี้เกลือ นี่รากผักชี พริกไทย เกลือผงปรุงรส รากผักชี
แล้วก็ปั่นให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ จ้ะ
แล้วก็เทลงไปในปากเป็ดเลยนะคะ แล้วเราต้องหมักไว้นานแค่ไหน
หมักไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะค่อยเอาไปย่างค่ะย่างก่อน
เพราะว่าอะไรคะ มันมันสดสดแล้วมันจะแตกน้ำมันกระเด็นนะ
เมื่อเราได้ปากเป็ดที่ผ่านการหมักและย่างมาเรียบร้อยแล้วก็จะต้องตั้งไฟให้น้ำมันร้อน
แล้วก็เอาลงทอดโดยที่ต้องระวังไม่ให้ปากเป็ดไหม้เกินไป
ก็จะได้ปากเป็ดทอดกรอบอร่อยถูกใจลูกค้าจนขายดีกันแล้วล่ะครับ
ซึ่งนอกจากเมนูเป็ดที่แม่นิ่มเผยสูตรลับกันไปแล้ว
ก็ยังมีเมนูอื่นที่คออาหารอีสานต้องมาตำกันอีกหลายจาน
แต่รสชาติจะอร่อยเด็ดขนาดไหนคงต้องให้น้องใบตองกับพี่ปานมาพิสูจน์กันหน่อยล่ะครับ

นี่ลาบเป็ดทอดมีหอมเจียวโอ้โหใส่มาแน่นแน่นจุกจุก
ปกติลาบเป็ดอะบางที่จะเป็นเปียกอันนี้เป็นลาบเป็ดทอดแบบแห้ง
แต่รสแบบถึงเครื่องเปรี้ยวเผ็ดเค็ม
เขาบอกว่าวัตถุดิบนี้ก็ใช้ของดีหมดนะ
สั่งกลับบ้านเลยไหมจะได้ไม่ต้องรอ ได้

ส้มตำถ้าเผ็ดอร่อยจ้ะ
ปลาร้าดีจริงด้วยอะพี่ปาหอมอะ

เจอกระด้างไปก็เจอแบบมันเยอะเกิน
ไส้ทอดเด็ดมากตรงที่ว่ากรอบนอกนุ่มในตอนเคี้ยวอะมันไม่กระด้างแล้วมันมีความฉ่ำข้างในนิดนึง
ไปต่อ มาที่ปากเป็ดก่อน เอาเธอไปที่ปากเป็ด ก่อนนี้

ขอให้มาชิมนี่เอาอิ่มเลยนี่

เพราะว่ามีรสชาติที่แบบว่าไม่ต้องจิ้มก็ได้

อืม ทำอะไรก็อร่อยเนอะ อ่า มันมีกลิ่นเครื่องสมุนไพรอะ
ใช่คือเป็ดเนี่ยบางคนเขาจะกลัวสาบ

เข้าใจแล้วทำไมขายดี
อร่อยขนาดนี้ก็ไม่แปลกใจเลยล่ะครับว่าทำไมถึงขายดีโดนใจลูกค้า
แต่ก่อนที่จะมาเป็นร้านลาบเป็ดยะโสที่ยอดขายหลักหมื่นแบบนี้
ก็เคยขายได้แค่หลักร้อยมาก่อนน้อยจนถึงขั้น
ขายได้เพียงเจ็ดวันก็ต้องปิดร้าน
ตอนนั้นเป็นยังไงต้องให้แม่นิ่มเล่าให้ฟังหน่อยแล้วล่ะครับ
เรื่องราวชีวิตของแม่นิ่มก็แซ่บเหมือนกันเขาบอกว่าเปิดร้านมาเจ็ดวัน
เจ๊งค่ะ เกิดอะไรขึ้นแม่?
มันไม่มีคนจ้ะขายลาบได้ประมาณเจ็ดจานอะลงทุนไปประมาณสองหมื่นกว่า
หมดเลยค่ะ หมดกระเป๋าแล้ว ก็เลยมาทำกับพี่สาวต่อทีนี้
เพื่อไปเก็บเงินมาใหม่อีกก้อนหนึ่งใช่แล้วแม่ก็กลับมาเปิดร้านอีกที

ได้เงินเก็บอีกกลับมาเปิดร้านอีกทีนี้เปิดตรงไหนรอบที่สอง
รอบสองเปิดตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย อ๋อตรงนี้เลย อยู่จนถึงทุกวันนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ตอนที่เปิดใหม่ช่วงนั้นยังไม่เจริญแถวนี้ยังไม่เจริญจ้ะ
ขายไปขายมาพอแม่ปิดร้านเสร็จปุ๊บรถเข็นคันใหญ่ก็จอดตรงนี้
อีกคันเล็กก็จอดข้างกัน แล้วทีนี้รถเข็นคันเล็กมันเข็นง่ายเขาก็เข็นไปเลย

อ้าว
พากลับมาเปิดร้านช่วงบ่าย เอารถเข็นเราหายไปไหน เฮ้ย
อุปกรณ์ไหนหมดแล้ววันนี้ได้เปิดไหมอะ แต่รถเข็นคันใหญ่เปิดจ้ะ
แล้วทีนี้ เขียงไม่มีอะ เขียงไม่มีพี่สาวช่วยเอามาจากร้านเขา
มันอยู่ใกล้ๆกัน มากเลยแม่เคยแบบถึงขั้นว่าเอาฉันไม่ไหวแล้ว
ไปบนเลยขอให้ฉันขายดีขึ้นเลยได้ไหม แม่ไปบนที่หลวงพ่อโสธร
ตอนแรกอะมีหลานอะมาให้ต้มไข่ให้เขาจะไปแก้บนพันฟองเขาไปประเทศนอกเขาไปทำงานที่นู่น
แล้วทีนี้เขาไปรวยมาแล้วพี่สาวก็ไปบนให้ลูกเขาบอกว่าไปบนได้จริงนะ
เขาได้จริงจริงแม่ก็เลยเอาตัดสินใจ ขอให้ได้ที่ทำมาหากินให้ได้ตึก
ก็ได้ ผ่านมาจน ขายดิบขายดีเรื่อยๆขยับมาเรื่อยๆเห็นว่าขายดิบขายดีจนเซ้งร้านคาราโอเกะ จ้ะ จ้ะ
แม่ก็ทำร้านกับพ่อแหละมาด้วยกันพ่อก็เป็นคนไปดูร้านคาราโอเกะ
ทีนี้มันก็จะต้องมีเรื่องราวของความเจ้าชู้เจ้าชู้ของผู้ชายขึ้นมาบ้างแหละ
จับได้ก็คือแม่ดูเช็คโทรศัพท์เออมันสายเข้าสายเข้ามันไม่ใช่เบอร์ลูกค้านี่ประมาณเนี้ย
แม่โทรกลับแม่ก็ถามตรงเลยนะจะเอาไหมจะให้อะไรประมาณเนี้ย
แล้วเขาบอกว่าเขาเอาไม่เอา เขาไม่ตอบเขาไม่เอา เออมันมันจะไม่กล้า
แล้วเราไปถามพ่อไหม ถามอยู่เขาก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วเขามีพฤติกรรมเปลี่ยนไปเยอะไหมคะ ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเปลี่ยน ไม่มีพิรุธเท่าไหร่
เราดุไหมเราดุไหม ไม่ค่อยดุจ้ะถ้าได้ด่าใครก็คือซวยทั้งปีอะ
อีกหนึ่งวิกฤตที่จะพูดถึงก็คือช่วงโควิดแม่ กระทบแน่ๆล่ะ
กระทบแบบรุนแรงเลยอะหนักมากสั่งปิดปุ๊บแม่ก็ลำบากเลยทีนี้
คือรายได้จากร้านหายไปแน่นอนอะ หายไปในกระพริบตา หายวึบเลย
ตอนโควิดลำบากสุดๆเลยค่ะเงินแทบจะไม่มีเลยอะ
กำไรได้น้อยมากวันแทบไม่พอจ่ายเด็ก
เด็กเขาก็บอกว่า ให้เท่าไหร่ก็ได้อยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้ว
ก็ไปยืม ญาติ พี่น้องมา จ้ะ ยืม ก่อนพี่สาวเหมือนเดิมไหมคะ
ยืมพี่สาว พี่พี่น้องช่วยกันคือญาติพี่น้องจะไม่ทิ้งกันค่ะ พี่น่ารักเนาะ
ก็ยืมแบบเป็นหนี้ก็มีแบบว่าเขาให้เฉยให้ฟรีก็มี
ยืมมาเยอะค่ะหลักแสน อีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรา
ทำมาค้าขึ้นก็คือเรื่องของการทำบุญกับพระในบ้านเนาะ
ใช่ ใช่จ้ะเวลาโอนเงินให้พระในบ้านนี่สุดยอด กับพ่อกับแม่
เยอะ สุดยอด ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลย เออแปลกเนาะ
เอาเป็นว่าอยากจะให้แม่นิ่มฝากอะไรถึงคนที่ทำธุรกิจ
ที่อยากจะเริ่มเหมือนแม่นิ่มอะเริ่มมาตั้งแต่ต้นเลย ขอให้ทุกคนที่เป็นแม่ค้าด้วยกันค่ะ
นี่เป็นข้อคิด อันนี้ข้อหนึ่งข้อคิด แต่สำคัญก็คือฝีมือ จ้ะ
แม่นิ่มบอกพี่กัดนิดนึงเนื่องจากตรงนี้เนี่ย
ที่ร้านลาบเป็ดยะโสห้าโมงถึงตีสองค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณแม่นิ่มมากเลยนะ
ค่ะ ไปเลยนะคะ บึ้น

คือหนูไม่อยากสัมภาษณ์แล้วหนูอยากกินแม่
ของลูกชายนี่ไม่ถึงอาทิตย์เดียวได้เลย